ที่สำนักศักยันต์แห่งหนึ่งนะคะ
เขาต้องบอกว่าลงมือในการปราบผีปากจัด
ไม่รู้ว่าปราบผีปากจัดนี่จะขลังหรือขำก่อนดีนะ
สัพพะทาวุธัง

พังไป ออกก็ได้

ตัก เฮ้ย กูขอว่าสัก กูเจ็บออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว

พ่อกูตายไหม ไม่ตาย
โอเคนะ ยอมนะ ยอมแล้วค่ะ
เออกูไงอะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ

ก็ยังเป็นห่วงร่างเนาะ

คือลักษณะผีเข้านี่เป็นผีที่แปลกมากเลยค่ะ

ลงเป็นผีเด็กหรือเป็นผีอะไร
ผีมันไปตั้งนานแล้วครูดูพุงหนูสิช้ำหมดแล้ว
ครูพอแล้วครูพอแล้วร่างเจ็บหมดแล้ว
เอาจริงคือนั่งฟังอยู่ก็หัวเราะตาม
นี่ผีหรือเปล่าหรืออะไรทำไมปากจัดอย่างนี้
ไล่ไปด่าไปไล่ไปด่าไป
แล้วคนทำพิธีนะคะก็คือคนที่เราคุ้นเคยกันดี
อาจารย์ขุนกวีศรีสยามแห่งสำนักวิมารอสูรจังหวัดราชบุรี
เขาก็ถ่ายคลิปไล่ผีที่มาเข้าสิงร่างหญิงสาวคนนี้
จะใช้เท้าเหยียบที่ต้นขาแล้วใช้มีดหมอสับลงไปที่ใต้ลิ้นปี
เขาเชื่อว่าไอ้ตรงกลางของท้องเนี่ยเป็นจุดรวมของผีถูกไหม
แล้วก็สวดมนต์ไล่ไปไล่ไปปรากฏว่าพอมีดหมอทุบปักไปที่หน้าท้อง
ผีปากจัดก็เข้าสิงร่างผู้หญิงก็ร้องโอดโอยสะบดด่าอาจารย์
ลามไปยันพ่อแช่งให้พ่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
สุดท้ายยอมออกจากร่างเพราะว่าเริ่มเจ็บแล้ว
ร่างเริ่มเจ็บแล้วหัวเราะฮาลั่นกันทั้งสำนักอะคุณ
หลายคนดูคลิปนี้สงสัยผีเข้าจริงไหม
หรือว่าทำการแสดงกันแน่ผีอะไรอะแอบมองกล้องด้วยนะ
องหน้าอาจารย์ขุนกวีด้วยตอนที่ด่า
ไม่รู้แอบด่าหรืออะไรยังไงแถมร้องโอยโอ
ร้องแบบเสียงดังฟังชัดไม่เหมือนเสียงของผีเลย
แล้วบางจังหวะเหมือนหลุดขำออกมาคุณ
คนส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย
ดิทำไมหัวเราะออกมาเหมือนหลุดขำอะ
ก็เป็นไม่รู้ว่าอันนี้เราไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่แล้ว
คนที่ผีเข้าหรือของขึ้นเขาเกิดจากอะไรคุณนึกออกไหม
แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้อันนี้เราก็ไม่ได้ลบหลู่ไง
ก็แล้วแต่ละกันแล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลที่คุณผู้ชมดูกัน
แต่ก็ไม่ต้องไปงมงายอะไรมากมายนะคะ
ของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
แต่เคยมีคนเล่าให้ผมฟังว่าวิธีเลยนะ
ถ้าเกิดว่ามีร่างทรงหรือว่ามีผีเข้าอะไรอย่างนี้

เอาทูบจี้ เอาใช่เอาทูบจี้
เอาทูบจี้พอจี้เท่านั้นแหละ
อุ๊ยร้อน ออกเลย คุณ ผีอาจจะไม่ร้อนก็ได้คนโจรเนี่ยร้อนนะจริง

ครับ เออเอาไปดูเรื่องของการ